ไปดูผลงานของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
วันนี้ลงสนามในเกมนัดที่สองของรอบแบ่งกลุ่มพาท่าครับ
แพ้กับเลบานอนไป สอง ประตูต่อ ห้า ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย
นั่นทำให้ในนัดสุดท้ายลุ้นหนักพอสมควรเลยนะครับ
ในการที่จะลุ้นเข้ารอบต่อไปเพราะว่าต้องเจอกับทางด้านคีกิสถานครับ

ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด รอบแรกนัดที่ สอง ของสายดีที่ซินจวงยิมเนเซียมนะครับ

ทีมไทยเสื้อสีแดงนะครับนัดแรกชนะจอแดนมาห้า
พบกับเลบานอนที่เสมอคีกิสถานมาสองต่อสองสถิติก่อนลงสนามนะครับ
เคยเจอกันมาห้าครั้งไทยชนะไปถึงสี่ครับ

วอเล่ลูกนี้เข้าประตูไปเลมานอนนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ
จากนั้นนะครับนาทีที่หกเกิดความผิดพลาดนะครับ
แล้วก็เป็นอาเมดคาเอียอัลดินนะครับยิงให้กับเลบานอน
นำถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับ
จากนั้นนะครับในครึ่งหลังนาทีที่ ยี่สิบสอง เลบานอนโต้กลับครับ
แล้วก็เป็นเทสนะครับที่เบียดกับกฤษฎาวงแก้ว
แล้วก็บอลนั้นปลิ้นข้ามเส้นเข้าประตูไป

จาก สี่อิสอุ่นครับ

นาทีที่ยี่สิบแปดอภิวัตรแจ่มเจริญครับ
ยิงบอลลูกนี้ไปฉลับผู้เล่นของเลบรอนเข้าประตูไป
ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสี่สำหรับไทยนะครับ

เจ้าอาร์มครับสุพุทธเถื่อนกลางยิงให้ไทยไล่มาเป็นสองต่อสี่นะครับ
ช่วงเวลาจากนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสักสิบเอ็ดนาทีก็มีลุ้นเหมือนกัน

แล้วก็มาได้ประตูตอกย้ำชัยชนะจากอาเมดคาเอียอัลดินนะครับ
ก็จบเกมครับไทยแพ้เลบานอนไปสองประตูต่อ
ทำให้แข่งไปสองนัดนะครับ
ไทยชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับมีสามแต้ม

ส่งผลให้ไทยนั้นต้องไปลุ้นเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายกับคีกิสถาน

ขณะที่บิ๊กป้อมอริสักเบนจาศิริวัลนะครับ
ประธานพัฒนาฟุตซอลไทยยอมรับว่า
เกมนี้นะครับเป็นเกมที่เล่นได้แย่ที่สุด
ของการแข่งขันของไทยในชิงช้ำเอเชีย
แต่ก็เชื่อว่าเกมนัดสุดท้ายจะสามารถเอาชนะคีกิสถาน
แล้วก็พลิกสถานการณ์เข้ารอบให้ได้นะครับ

คีกิสถานนั้นเอาชนะจอแดนไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ
นั่นก็ทำให้คีกิสถานนั้นชนะ หนึ่ง เสมอ
มีสี่คะแนนมีลุ้นเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย

ในวันที่หกกุมภาพันธ์นี้ส่วนจอแดนแพ้สองนัดติด
ไม่มีคะแนนตกรอบเป็นที่แน่นอนแล้วล่ะครับ